ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ละคร ซีรีส์ไทยแห่งปี สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิลเล่ ได้แก่

ก็ต้องขอขอบคุณทุกแรงโหวตเลยนะครับ
ที่ทำให้พวกเรานะครับได้รับรางวัล
ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
สาขาละครซีรีส์ไทยแห่งปีนะครับ

ที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ

ที่ร่วมกันโหวตนะครับจนได้รางวัลนี้มานะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราสองคนนะครับ
ในปีนี้ด้วยว่าจะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นนะครับ

ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สอง